เอาไปดูนะครับผู้หญิงกับผู้ชายนะฮะเขาอยู่เช่าห้อง
แล้วปรากฏว่าติดไอ้กล้องวงจรปิดแบบใหม่ที่สามารถดูภาพได้
แล้วก็มีการส่งสัญญาณมาได้ว่าถ้าเกิดอะไรผิดปกติ

ปรากฏว่าคนร้ายเขาอาจจะโลเทคไม่รู้เข้าไปลื้ออยู่นานเลย
เข้าไปลื้ออยู่นานจนกระทั่งสัญญามันถูกส่งไปครับ
ที่นั่งก้มหน้าอยู่เมื่อกี้นี้คือนายสาวิทโงะบุตรดาอายุสามสิบเก้าปี
แม้ก่อนหน้านี้นี่เข้าไปในซ่อนอยู่ในป่าบอนเนี่ยนะ
อูไม่คันหรือไงเนี่ยหมู่ห้าครับซอยประชาอุทิศสิบเจ็ด
ราชบุรณะกรุงเทพมหานคร

เนี่ยนี่ครับใส่กางเกงในตัวเดียวนะครับ
ต้องเอาผ้าขนหนูมาให้นุ่ง
นอกจากนี้นะครับไปเจอกระเป๋าเป้ใบใหญ่สีดำนะครับ
ข้างในมีเสื้อผ้าที่เตรียมจะเอาไว้เปลี่ยนเพื่ออำพลางตัว
มีประแจเลื่อนขนาดใหญ่สองอัน
มีปืนไทยประดิษฐ์ขนาดจุดสามแปด
แล้วมีลูกกระสุนสองนัดด้วยนี่ฮะนี่ฮะ

พกปืนไปแล้วไปงัดห้องเช่าของผู้หญิงคนหนึ่งในซอยประชาอุทิศสิบเจ็ดนี่แหละ
ชื่อมายุเรศทองช่วงอายุยี่สิบเจ็ดปีเจ้าของห้อง

แฟนโทรมาบอกว่าเธอเธอมีคนเข้าห้องเราอะ

คือห้องนี้ติดกล้องเอาไว้นะครับ
เวลามีคนเข้าไปเนี่ยมันจะส่งสัญญาณเตือนไป
แฟนของเธอก็เปิดดูจากโทรศัพท์มือถือใช่ไหม

บอกเธอเธอคนเข้าห้องเรา
ผู้หญิงก็โทรไปหาแม่อีกทีอยู่ห้องข้าง

เนี่ยฮะ พอเปิดเข้าไป

เธอก็ดูเหตุการณ์ผ่านกล้องวงจรปิดอยู่ตลอดเวลา
ระหว่างที่แม่กับหมอเนี่ยเจรจากันอยู่
ปรากฏว่าคนร้ายทำท่าเหมือนจะชักอะไรออกมาสักอย่างหนึ่ง
แล้วก็คราวนี้วิ่งหนีฮะ วิ่งหนีไปอยู่ป่าบอนนี่แหละครับ แฟนหนูมาโทรมาบอกว่า มีคนเข้าห้อง แล้วแฟนหนูเปิดห้องมาก็มาเจอว่ามันนั่งค้นอยู่ ตรงซอยสิบเจ็ดตรงนู้นค่ะ ใช่ตรงโต๊ะสนุกป้าเป้า ห้องที่ไหนคะ ท้ายซอยเหรอ ค่ะ คือเราได้เขาได้ของอะไรไปมั่ง
ก็คือในห้องมีคนอยู่ไหมตอนที่

ใช่ค่ะ เนี่ย
พอตำรวจจับได้สาวิทบอกว่าเนี่ย
จริงก่อนมางัดห้องนี้ไปงัดมาแล้วหลายห้องนะ
ตำรวจบอกด้วยว่าใครที่เคยถูกสาวิทนะครับ
ลักทรัพย์นะครับไปไปดูตัวผู้ต้องหากับไปดูของกลางได้ที่สนราชบุรณะครับ ค่ะ
นี่เลยจับได้โดยกล้องวงจรปิดไฮเทคเลยนะคะ